วันนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
ที่เปลี่ยนโค้ชกลางคันในศึกฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพัน
ลงสนามนัดที่สองของรอบแรก
เอาชนะบาเรนไปได้หนึ่งศูนย์นะครับทำให้ความหวัง
ในการลุ้นเข้ารอบต่อไปของเรายังพอมีอยู่นะครับ

ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยลงสนามเป็นเกมที่
พบกับทีมชาติบาเลนในศึกฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบ
ที่สนามอัลมักตูมที่กรุงดูไบประเทศสหรัฐอารับอิมิเรต
โดยเกมแรกทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติอินเดีย

ทำให้เกมนี้ต้องพยายามมีแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบ
แต่หากแพ้จะตกรอบในทันที
ซึ่งเกมนี้ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทย
ที่มาคุมแทนมิลวัลลายวัฒน์ที่ถูกปลดไปก่อนหน้านี้
จัดผู้เล่นเปลี่ยนจากเกมแรกสี่ตำแหน่ง

มีอดิศักดิ์ไกรสอนและธีรสินแดงดาเป็นกองหน้าตัวเป้า
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินเป็นกองกลางตัวลุก
ในครึ่งแรกทีมไทยแม้จะโดนบุกเข้าใส่อย่างหนัก
แต่ยังเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น
และมีโอกาสได้ประตูขึ้นนำจากธีรสินแดงดา
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังเจาะกันไม่เข้า
ทำให้เสมอกันในครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังทีมไทยเปิดเกมลุกได้มากขึ้น
จนนาทีที่ ห้าสิบเก้า ทิสตองโดจ่ายบอลเข้ากลาง
และเป็นชนะทิพย์สงกระสินที่วิ่งเข้ามายิง
ให้ทีมชาติไทยขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
จากนั้นเวลาที่เหลือทีมไทยยังมีโอกาสได้ประตูเพิ่ม

แต่บอลไปชนเสาอย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่เหลือ

จบเกมทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะบาเลน
ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มแรกได้สำเร็จ
ซึ่งถือเป็นการชนะเป็นเกมที่สองในศึก
เอเชียนคลับรอบสุดท้ายในรอบ สิบสอง ปี
ตั้งแต่เคยเอาชนะทีมชาติโอมานได้สองประตูต่อศูนย์
เมื่อปี สองพันเจ็ด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ทำให้ทีมไทยมี สาม คะแนน อยู่อันดับ สอง ของกลุ่ม
เท่ากับอินเดียที่เป็นจ่าฝูง
ที่กำลังลงสนามพบกับสหรัฐอารับอิมิเลตเจ้าภาพ
ที่มีหนึ่งแต้มจากเกมนัดที่ผ่านมา
สำหรับในเกมต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอารับอิมิเลต
ที่จะมีขึ้นในวันที่สิบสี่มกราคมนี้
หากทีมชาติไทยชนะได้จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันที
หากเสมอหรือแพ้ยังคงได้ลุ้นเข้ารอบต่อไป
ด้วยการเป็นอันดับที่ สาม ที่ดีที่สุด
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน